อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
เกิดขึ้นกลางดึกตีสามที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นอุบัติเหตุกับรถบรรทุกสามคัน
รถคันแรกเป็นรถพ่วงจอดติดไฟแดงอยู่

และคันสุดท้ายที่มาพุ่งชนรถสองคันนี้คือรถเทรลเลอร์นะคะ
จากอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดไฟลุกขึ้นมา
แล้วไปคลอกคนที่โดยสารมากับรถเทรลเลอร์
เสียชีวิตสองคนติดคาซากรถเลย
อกจากนั้นมีไก่ตายไปเป็นพันตัวด้วยนะคะ

ตีสามนะคะตำรวจสพคลองห้า
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเทรลเลอร์ชนรถที่จอดติดไฟแดง
เพลิงลุกไหม้สร้างความเสียหายค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนธัญบุรีวังน้อยที่เกิดเหตุนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบรถบรรทุกสามคันก็คือรถพ่วงบรรทุกน้ำตาลฮีโน่
อยู่หน้าสุดสิบล้อบรรทุกไก่บรรทุกมา สามพัน ตัว
คันที่สองและรถเทรลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ไม่ทราบยี่ห้อ
อยู่คันท้ายสุดซึ่งมาชนคันอื่นๆจนไฟลุกท่วมเจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดดับไฟ
แต่ว่าทำได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าในตู้คอนเทนเนอร์ของรถเทรลเลอร์เนี่ย
บรรทุกยางพารามาเต็มคันรถเลยและไก่ถูกไฟไหม้ตายกว่าครึ่งคันด้วย
พอไฟดับลงค่ะภายในเบาะคนขับและที่นั่งของรถเทรลเลอร์
พบผู้เสียชีวิตสองศพนะคะผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
และตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบเอกสารของผู้เสียชีวิตได้เลยนะคะ
เพราะว่าไฟไหม้ทั้งหมดเลยค่ะนายศิริพงศ์มลิมาศอายุห้าสิบสองปี
คนขับรถบรรทุกไก่ให้การว่าบรรทุกไก่มา สามพัน ตัวจากชัยภูมิ
ก็เลยจอดต่อท้ายแล้วก็แตะเบรกเป็นระยะเพราะมันเป็นช่วงกลางคืน
พอเตะแตะเบรกเนี่ยมันจะทำให้มีไฟเกิดขึ้น
เป็นการเตือนว่ารถข้างหลังมาเขาจะได้เห็น
แต่ว่าสักพักค่ะรถเทรลเลอร์มาอัดท้ายเขาอย่างจังนะคะ
เป็นเหตุทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ไก่
ที่บรรทุกมาเนี่ยถูกไฟคลอกไปเป็นพันตัว
ตอนแรกเขาบอกว่ายังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

แต่ว่าสุดท้ายไฟมันลุกไหม้เสียหายทั้งหมดเลย
แล้วก็ไปพบว่าคนขับรถเทรลเลอร์และคนที่นั่งมาด้วย
เสียชีวิตติดอยู่ในซากนะคะ
ตำรวจเชิญตัวผู้ขับรถทั้งสามค่ะ
ทั้งสองคันแรกไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็ประสานบริษัทของรถเทรลเลอร์
เพื่อตรวจสอบชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสองอีกครั้ง
ส่วนศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลิมพระเกียรติเนี่ยจะเห็นว่านี่เป็นซากไก่ที่ถูกไฟไหม้นะคะ
ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งเราขออนุญาตเบลอนะคะ